แล้วระหว่างทางไปเจอกลุ่มเด็กช่าง

สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนจำคนผิดนะฮะ
คิดว่าเป็นคู่กรณีที่เคยมีปัญหากันมาก่อน
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย

หลังจากที่โดนยิงแล้วเขาพยายามที่จะแข็งใจ
ฝืนใจขี่มอเตอร์ไซค์มาขอความช่วยเหลือ

คนเจ็บเนี่ยอายุสิบหกปีเป็นผู้ชายครับ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเจาะเข้าต้นขาซ้าย

รีบส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลทันทีครับ
เพื่อนรุ่นพี่คนเจ็บอายุสิบเจ็ดปีเป็นผู้ชายเหมือนกัน
บอกว่าตัวเขากับเพื่อนรุ่นน้อง
คนที่โดนยิงเป็นรายเดอร์ส่งอาหาร
พอเลิกงานแล้วก็ชวนกันไปเดินเที่ยวงานวัดเขมาพิรตาราม
เที่ยวงานวัดเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านแถวแถวบางซื่อครับ
ปรากฏว่าคนเจ็บเนี่ยซึ่งเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นะ

มีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มแต่งตัวคล้ายนักเรียนช่าง
มีประมาณสักสิบคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
รวมแล้วสัก สี่ห้า คันครับ
ไล่ตีกันเข้าไปในซอยเรวดี
แล้วเป็นจังหวะที่คนที่โดนยิงเป็นรายเดอร์ส่งอาหาร
เขาลงไปดูเฮ้ยตีอะไรกันอะ
ลงไปดูแล้วกลุ่มวัยรุ่นเหลือบมาเห็นเข้าใจว่า
เฮ้ยไอ้นี่ไงคู่อลิเราเหมือนกันนี่นะ เอา
ใช้มีดไล่ฟันครับ
ก่อนจะมีเสียงปืนดังตามมา สามถึงสี่ นัด
ปรากฏว่าตัวของวัยรุ่นคนนี้ที่เป็นรายเดอร์ส่งอาหาร
ที่ลงไปดูว่าเขาทำอะไรกันอยู่นั่นน่ะ ค่ะ

ทำให้เพื่อนที่ไปด้วยกันก็เลยต้องรีบพาเพื่อนเนี่ย
ขี่มาขอความช่วยเหลือที่แยกติวานนท์

ผมไปเดินงานเขมากันมาก่อนครับ
แล้วก็ขี่มาจากเขมา
จะมาเรวดีแล้วก็กลับรถไปครับ
แล้วทีนี้เจอพวกฟอร์มช่าง

เขาเพื่อนผมลงไปอันนี้เขามาไล่ฟันเพื่อนผมพี่
แล้วทีนี้ตอนแรกไล่ฟันอีกกลุ่มหนึ่งอยู่พี่
แล้วเพื่อนผมลงไปอันนี้เขาก็มารุมเพื่อนผมพี่
ก็แสดงว่ามีสองกลุ่มเขาตีกันก่อนแล้ว
แล้วเขาก็คิดเราคิดว่าเราเป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นคู่อลี

แล้วเพื่อนเราโดนยิงตรงไหนได้ยินเสียงปืนกี่นัดอะ
ประมาณสามสี่นัดพี่โดนขาซ้ายกับขาขวาพี่
ล่าสุดทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดครับ
ช่วงประมาณห้าทุ่มสี่สิบนาทีเดี๋ยวลองดูหน่อยนะฮะ

นี่ฮะนี่วิ่งวิ่งหนีแล้วแล้วมีคนวิ่งไล่ตามครับ
ไล่ตีกันจากริมถนนติวานนท์เข้าไปในซอยเรวดี
มีวัยรุ่นเสื้อสีขาวกับพวกอีกสองคน
ดักซุ่มอยู่ท้ายรถยนต์ฮะ
พอมีมอเตอร์ไซค์ของคู่อริขี่ผ่านก็ยิงปืนใส่หนึ่งนัด

ตำรวจก็ตรวจสอบพบว่าที่ขอบประตูเหล็กฝั่งตรงข้าม
จุดที่วัยรุ่นเขายิงปืนเนี่ยเจอร่องรอยกระสุนปืนเก้ามมหนึ่งนัด
สพเมืองนนท์ครับตำรวจในโรงพักแห่งนี้
อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพวงจรปิดเพิ่มเติม
และแกะรอยเส้นทางที่คนก่อเหตุหลบหนี
ยังไม่รู้นะว่าเป็นกลุ่มไหนกลุ่มใดในการก่อเหตุ
แต่มีผู้เสียหายเพิ่มครับ

ลูกถูกฟันมือเกือบขาดเดินเดินทางไปแจ้งความที่โรงพัก

หลังจากที่โดนทำร้ายพยายามจะหนีกลับมาบ้าน
หลังจากนั้นครับแวะไปโรงพยาบาลก่อน
เพราะว่าบาดแผลมันเจ็บมันปวดมาก

คือลูกไปเที่ยวงานวัดกับเพื่อน
แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนในกลุ่มดันไปมีเรื่องกับใครมาก่อนหรือเปล่า
ก่อนที่จะเกิดเรื่องอีลุงตุงนังและลูกของพ่อก็มาโดนฟันมือเกือบขาดครับ
ขาดอะไรขาดหมดเลย ขาดน้องที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาเขาไปเดินเที่ยวงานใช่ไหม อ่าเดินเที่ยวงานแล้วเขาก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนออกมา แล้วไปเจอกลุ่มวัยรุ่นไล่
แสดงว่าเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บเบื้องต้นสองนะ
คือรายเดอร์อายุสิบหกที่โดนยิง

แต่ว่าคนก่อเหตุจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันหรือไม่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เพราะพิกัดเนี่ยจากงานวัดเขมาแล้วพอออกมาปั๊บมาโดนไล่ยิงไล่ฟันเนี่ย
น่าสงสัยมากขอให้จับให้ได้เร็วๆครับ